นะดูไปดูน้ำจิตน้ำใจค่ะของคนลุกทุ่งกันต่อเลยละกัน
หญิงลีศรีจุมพลคุณผู้ชมค่ะไปเยี่ยมเยี่ยนนะคะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะคุณอาสอนเพชรเมฆวิเชียนนั่นเอง
ตอนนี้ท่านป่วยอยู่นะคะโรคแล้วทีเดียวค่ะเดี๋ยวไปนิดนึงแล้วกันค่ะ

ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละค่ะดูภาพนิดนึง
เป็นความน่ารักของลูกทุ่งสาวหญิงลีศรีจุมพลค่ะ

คุณอาสอนชัยค่ะเมฆวิเชียนค่ะ
นักร้องลูกทุ่งเจ้าของเพลงดังนะคะ
อนจันทร์จูบไม่หวานแล้วก็อีกหลายบทเพลงค่ะ
คือก่อนหน้านี้ค่ะเรารายงานไปว่านะคะ
ข่าวเนี่ยคุณอาล้มป่วยหลายโรคเลย
และยังมาตรวจพบก้อนเนื้อในตับนะคะ

ตอนนี้คุณอาจิตใจเข้มแข็งนะคะ
ตัวหญิงลีเองค่ะก็จะขอเป็นกำลังใจให้คุณอานะคะ
ด้วยความเคารพรักแล้วก็ศรัทธาในตัวคุณอาจริงค่ะ
ในคลิปเนี่ยคุณอาก็หน้าตาสดใสนะคะ

รวมถึงว่าขอบคุณลูกสาว
ลูกสาวนี่ก็คือหญิงลีนั่นเองนะคะ

บันเทิงไทยรัฐค่ะโทรศัพท์ไปสอบถามหญิงลี

พอเธอเข้ากรุงเทพปุ๊บก็ตัดสินใจไปหาคุณอาที่บ้านเลย
ส่วนตัวค่ะเคยร่วมงานกับคุณอา
เคยร้องเพลงเคยไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ต่างประเทศด้วยกันมาแล้ว
ถือโอกาสช่วงนี้นะคะไปสวัสดีปีใหม่ไทยด้วยเลยแล้วกัน
แล้วก็ได้มอบเงินไว้ให้คุณอาจำนวนนึงนะคะ
เพื่อให้คุณอาไว้ซื้อของบำรุงตัวเอง
จะได้กลับมาแข็งแรงเร็วนั่นเองนะคะ

สอนชัยเมฆวิเชียนนะคะก็ขอให้แข็งแรงโดยเร็วนะคะคุณผู้ชม
ค่ะนะคะได้กำลังใจดีแบบนี้นะคะ
เชื่อว่าคุณอาก็เดี๋ยวจะหายไวแน่นอนนะคะ